ขณะนั้นเราไม่ขายให้คนแปลกหน้าหรอกค่ะเพราะเขาไม่ใช่ลูกค้าประจำเขาไม่เคยมีบุญคุณกับเราไม่เคยช่วยเราซื้องวดหลายๆบาท รอเวลานี้มานานแล้วครับ ถึงถึงสักทีเนาะรอเวลานี้มานานแล้ว สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เนี่ยมันจะมีอยู่แค่สองข่าวเท่านั้นแหละค่ะที่ร้อนแรงแข่งกันมาคือแน่นอนคือเรื่องการเมืองนะคะเพราะว่าใกล้จะเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วแต่วันนี้หลบให้ข่าวนี้ก่อนค่ะ
เพราะว่ารอกันมาหลายเดือนนะคะว่าตกลงลอตเตอรี่เป็นของใครคือวันนี้ศาลไม่ได้บอกว่าลอตเตอรี่เป็นของใครนะคะ
แต่สิ่งที่ศาลบอกมันอาจจะอนุมานได้เบื้องต้นแต่ถ้าถามว่าจะยาวไหมไม่ทราบ
ต้องถามฝั่งครูปีชาทนายวรยุทธ์รับปากให้สัมภาษณ์เราในรายการเดี๋ยวจะโฟนอินเข้ามานะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นวันนี้เนี่ยจากสารพิพากษาแล้วจะมีผลต่อคดีอย่างไร
เพราะว่าคดีนี้หมวดที่บอกว่ายกฟ้องเพราะหมวดจรูนเนี่ยถูกฟ้องนะคะ
ข้อหายักยอกของตกหรือรับของโจรเดี๋ยวดิฉันอธิบายไม่รู้เรื่อง
ให้คนที่อธิบายรู้เรื่องซึ่งสองท่านวันนี้มานั่งในรายการ
ที่เหลือเดี๋ยวเรา วีดีโอคุยกันโฟนอินคุยกันให้ครบไปเลยนะคะ
ท่านแรกค่ะรองอธิบดีอัยการสำนักงานชี้ขาดคดีสำนักงานอัยการสูงสุด
อาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมและอีกหนึ่งท่านไม่ได้มานาน
ทีเดียวปิดคดีวันนี้เบื้องต้นก่อนนะคะ
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนเพื่อเยาวชนและสังคม

สดีค่ะ โอ้โหรอกันนาน สวัสดีครับอาจารย์

คือต้องรออีกนานไหมเพราะนี่สารชั้นต้นถูกไหมคะ
เขามีสิทธิ์อุทธรณ์ถูกไหม แล้วดูทรงเขาต้องอุทธรณ์แน่ๆใช่ไหม แล้วสมมุตินะคะ สมมุติว่าสมมติว่าแพ้อาญาเนี่ยยังไปฎีกาได้ไหม ถูกต้องครับ แน่นอนครับ
ถ้าเกิดว่าสารยกฟ้องสองศาลชั้นอุทธรณ์กับชั้นต้นกับชั้นอุทธรณ์เนี่ยนะครับมันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะฎีกาได้แล้ว
เว้นแต่ว่าไปพลิกชนะที่อุทธรณ์ ก็จะเป็นหมวดจรูญเนี่ยแหละที่ต้อง ฎีกา ใช่ครับ สามารถที่จะฎีกาได้
ขออาจารย์นิดนึงค่ะ ไม่ได้เกินคาดอะไร ว่าไง
หรือเปล่าที่อาจารย์คอยบอกมาตลอดเรื่องพยานหลักฐานวิธีการพิจารณา
คือคือรูปรูปคดีมันออกมาแบบนั้นนะนะเราก็ วิเคราะห์ไปตามที่เราเรารับรู้จากข่าวสาร ค่ะ
เราไม่ได้วิเคราะห์จากเนื้อหาของคดีจริง
เพราะไม่ได้คุยกับใครสักคนหนึ่งกับปรีชาก็ไม่ได้คุยก็ฟังท่านพูด

ก็เป็นไปตามที่คิดนั่นแหละว่ามันควรจะเป็นอย่างนี้
นะครับแล้วคดีนี้มันไม่น่าจะเกินสิ้นปีนี้จบแล้ว

ที่บวกบวกบวกออกไปคนนั้นบวกบวกออกไปคนนี้

สิ้นปีนี้มันน่าจะจบเราไม่น่าจะล้ำไปปีหน้าหรอก

เพราะว่าคำพิพากษาวันนี้ที่ศาลท่านได้อ่านมานะครับ
จำนวน เจ็ดสิบเอ็ด แผ่น เขียนไว้ละเอียดยิบนะครับ
ทุกขั้นตอนผมว่าถ้าเกิดว่าเดี๋ยวมีการเผยแพร่เนี่ย

หวยหวยไอ้ตัวนี้นะครับสามสิบล้านเป็นของใครกันแน่
อย่างที่เราเคยไล่เรียงให้คุณผู้ชมฟังนะคะใน

อันนี้เป็นคดีหลักที่ทุกคดีรอ

จริงแล้วคำพิพากษาวันนี้ผมว่าบอกได้นะครับ

ก็ศาลเนี่ยครับวันนี้เขาตัดสินเรื่องเรื่องแรกก่อนเลยนะครับ
ว่าคดีอาญาเนี่ยเวลาฟ้องกันเนี่ยเขาต้องดูก่อนว่าโจทย์มีอำนาจฟ้องไหม

เพราะถ้าเกิดโจทย์มีอำนาจฟ้องแล้วนะครับ
ก็มาถึงเรื่องว่ามีความผิดเกิดขึ้นหรือเปล่า
ถ้ามีความผิดเกิดขึ้นก็ต้องดูว่าจำเลยกระทำความผิดหรือเปล่า
ข้อหนึ่ง สอง สามแต่ว่าวันนี้ไปแค่ข้อหนึ่งเนี่ย
ยังไม่ถึงข้อสองข้อสามก็ตัดจบไปแล้วนะครับ
เพราะว่าคำพิพากษานี้ระบุไว้ชัดเจนเลยว่า
ครูปีชาไม่ได้ไปในวันที่สามสิบเอ็ดแต่ไปวันที่ยี่สิบเจ็ด
ตุลาคมนะครับแล้วก็ยกเอาเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย
ไปสมอ้างไปวันที่สามสิบเอ็ด
แล้วลอตเตอรี่เนี่ยยังอยู่ในแผงของเจ๊พัดเนี่ย
ในวันที่ สามสิบ ฉะนั้นครูปรีชาไม่มีทางจะซื้อลอตเตอรี่ได้นะครับ
ในเมื่อโจทย์ไม่มีอำนาจฟ้องแล้วนะครับ
ศาลยกฟ้องนะครับลุงจรูนเนี่ยอยู่เฉยๆนะครับ
ตัวเองก็ได้ได้ตามข้อเสนอของกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าพิพาทแค่สองคนคนนี้ไม่เกี่ยวไม่เคยไปซื้อนะครับ
มันก็ต้องเป็นของคุณลุงจรูนแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
เรียนให้อาจารย์ปรเมฆอธิบายเพิ่มเติมจากทนายสิทธาค่ะ
อาจารย์จำเป็นไหมคะว่าคดีนี้ต้องเขียนให้ชัดไปเลย

เพราะว่าคำฟ้องก็ไม่ใช่ให้บอกว่าเป็นของใคร
ไม่ใช่ไม่ใช่เข้าใจอย่างนี้ก่อนว่า
เดิมเนี่ยคดีเนี่ยฟังว่าลอตเตอรี่เนี่ยเป็นของหมวดหมวดจรูน
เพราะเอาไปขึ้นแล้วนะครับเป็นไปตามมาตรา
ผู้ใดครอบครองสังหาริมทรัพย์ผู้นั้นเป็นเจ้าของ
เขาเป็นอยู่แล้วแต่คุณปรีชาคุณครูปีชาท่านก็ไปฟ้องว่าไม่เป็น
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่ศาลบอกว่า คุณครูปรีชาไม่เป็น
ก็ยังอยู่ที่เดิมคือคุณจรูนเป็น
สารไม่ได้พูดแต่กฎหมายมันบอกว่าเป็นอย่างนั้น

อาจารย์คะคดีนี้เท่ากับว่าลอตเตอรี่เป็นของหมวดจรูนถูกไหมคะ สรุปอย่างนี้ได้ อ่าคือใช้ภาษาสรุปแบบนี้ได้ ถูกต้อง ก็กฎหมายมันเป็นอย่างนั้นไง คือต้องเข้าใจต้องเข้าใจ

ประเด็นไม่ว่าจะใครฟ้องใครมันอยู่ประเด็นเดียว
ว่าลอตเตอรี่นี้ของใคร

คุณครูปรีชาไม่ได้เป็นเจ้าของ

มันจะไปโยงกับคดีแพ่งต่อไปไง

คดีแพ่งมันก็ยกโดยอัตโนมัติ ที่

มี เยอะครับทั้ง เป็นฟ้องทั้งเป็นแจ้งความ
เดี๋ยวกลับมาขอคุยกับ
ถ้าที่ฉันจะเรียกเขาว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ได้ยังคะ
ได้ความเห็นผมนะความ เห็นผมนะผมไม่เกี่ยวกับ อ่า เอาคุณ

ได้เอาแหมค่ะ
เนื่องจากว่าจริงแล้ววันนี้
หมวดจรูนกับภรรยาต้องมานั่งในรายการ

จะได้ต้อนรับญาติพี่น้องนะคะว่า

คือว่าถ้าไปถอนอายัดที่เขาแบบแช่เงินเอาไว้อยู่
เป็นคดีกันอยู่เนี่ยกลัวไหมว่าจะเอาเงินออกมาไม่ได้
และถ้าเขาเกิดว่าอุทธรณ์ต่อหมวดจรูนกับคุณลาวัล
กังวลไหมคะว่าสู้อีกยาวไหมเอาให้ตอบทีเดียวเลยค่ะ
จะได้อยู่กับญาตินานเชิญค่ะ ได้ยินไหม ครับ สวัสดีครับคุณจอมขวัญ
ได้ยินคำถามไหมคะเดี๋ยวทวนให้อีกทีได้นะ
ถามแล้วใช่ไหมครับเนี่ยนึกว่ากำลังทวนคำถาม อยู่ งั้นถาม ใหม่
กลัวไหมว่าถ้าไปไปถอนอายัดเงินแล้วจะมีปัญหา
แล้วกลัวไหมถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาอุทธรณ์แล้วเรื่องจะยาวนะคะ
ไม่กลัวหรอกครับไม่กลัวเลยสักเรื่องเดียว

เพราะว่าเรื่องมันผ่านมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ย
มันก็ปรากฏชัดเจนอยู่แล้วครับว่า

ทุกคนก็คงเข้าใจดีกันหมดแล้วนะครับ
คิดว่ายังยังสู้ต่อได้ใช่ไหมคะ
ถ้ายาวกว่านี้ก็ได้เนอะ
แน่นอนครับได้นี่ผ่านมาตั้งปีกว่าแล้วยังอยู่ได้เลย
เอาอย่างนี้ค่ะหมวดจรูนเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้าหรือว่าเราได้เจอกันอีกในรอบต่อไป

มีความดีเลนิดหน่อยนะคะให้ใช้เวลาอยู่กับญาติพี่น้องที่บ้านก็ได้
แต่ว่าเบื้องต้นอาจถือว่าชนะคดีในรอบ นี้ก็ขอแสดงความยินดีก่อนนะคะใช่ครับ
ครับ ขอบคุณครับผม

จะดีเลหน่อยดีเลหน่อยนะคะ
คือดิฉันกลับมาถามคือทนายทนายสิทธายังต้องสู้อะไรต่อเพื่อเพื่อให้อันนี้จบจริงๆ

คดีแพ่งเนี่ยท่านท่านจะมีความเห็นว่ายังไงแต่เดี๋ยวเราจะพยายามก่อนนะครับจะลองขอยกคดีแพ่งหรือว่าจะขอถอนอายัดเลยนะครับ
เดี๋ยวจะกำลังจะทำคำร้องตอนนี้พี่ไทยอาคมกำลังดูเรื่องข้อกฎหมายอยู่นะครับ

อาจารย์ปรเมฆคะตกลง หมวดจรูนยังจะได้ยังจะต้องรอหรือได้ใช้เงินเลย
ต้องไปหยิบคดีแพ่งขึ้นมาพิจารณาเพราะคดีแพ่งเนี่ยต้องรอข้อเท็จจริงในคดียา
เมื่อข้อที่จริงในคดียาศาลก็พิพากษาหยิบคดีขึ้นมาพิพากษายกฟ้องได้เลยอันที่หนึ่งนะ
อันที่สองเมื่อสารพิพากษายกฟ้องคำขออายัดไว้ชั่วคราวถูกยกเลิกโดยอัตโนมัติ
เว้นแต่จะมีการขอใหม่ แต่มันนี่เป็นการคุ้มครองชั่วคราวก่อนศาลมีคำพิพากษา
มีปัจจัยอะไรบ้างที่จะทำให้การถอนอายัดเงินถอนไม่ได้
ก็สารไม่อนุญาตรอให้คดีที่สุดก่อนนะครับแค่อันเดียวเองนะครับศาลอาจจะมองว่ารอให้มันจบไปเลยอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่ว่าในอีกมุมนึงถ้าเกิดศาลมองแล้วหลักฐานที่นำเสนอกันมาเนี่ยนะครับมันมันไม่น่าจะมีการบิดเบือนหรือเปลี่ยนแปลงอะไรได้แล้วนะครับศาลอาจจะ มีคำสั่งให้เอาเอาคดีแพ่งเนี่ยมาพิจารณาเลยแล้วก็ถอนอายัดเลยก็ได้นะครับ
วันนี้ให้ทนายสิทธาลองสรุปให้ฟังนะคะอาจารย์แล้วเดี๋ยวเรามาทีละช็อตนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรณีที่ภาคเจ็ดชี้ กองปราบชี้นะคะไม่ว่าจะเป็นตกลงกล้องและคลิปเสียงอ่านตามข่าวคลิปเสียงถูกใช้เยอะมากในคดีใช่

ซึ่งตอนแรกเราไม่คิดว่าจะจะใช้คลิปเสียงเยอะใช่ไหมอาจารย์ ไม่หมายถึงว่ามันมันอาจจะมีปัญหาก็เอ๊ะพิสูจน์ใช่ไหมมีน้ำหนัก แค่ไหน เยอะ ไม่ มันมันก็เป็นการเขาเรียกอะไรมันเป็นการยอมรับในบางส่วน

ก็มีการอ้างว่าตัดต่อใช่ไหมทีนี้ ทีนี้ทีนี้มัน ศาลไม่ได้ตัดสินตามคลิปเสียงหรอกเพียงแต่ฟังประกอบตัวอื่นใช่ ไหมคือฟังแล้วมันพอมันมันเป็นไปได้แล้วคือที่สำคัญเนี่ย ใครฟังมันก็ต้องเชื่อว่ามันมีการต่อเนื่องเกี่ยวพันกัน ใช่ไหมอันนี้คือส่วนหนึ่อ่าอ่า อ๋องนะอันนี้คือส่วนหนึ่ง
คนนี้อยากขยับเล่ามากแล้วไงต่ออาจารย์

แต่อย่าไปบอกว่าคลิปเสียงเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่มันต้องมีหลักฐานสนับสนุน
ทีนี้พูดอย่างที่ผมเคยบอกนะถ้าเรื่องนี้เอาคลิปเสียงมาต่อเรียงลำดับ
มันเป็นสตอรี่ที่เข้าใจได้
จริงคลิปเสียงออกมาเยอะมากนะคะที่เป็นข่าว
ไม่ว่าจะถูกปล่อยจากใครก็แล้วแต่หรือนักข่าวได้มาเมื่อไหร่ก็แล้วแต่
คำถามคือว่าถ้าสมมุติเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ของการพิจารณาคดีทั้งหมด
คลิปเสียงมีน้ำหนักแค่ไหนในการ ในการพิจารณาหรือเอามาใช้ในการพิจารณา
ผมว่านะครับเรื่องคดีนี้นะสารน่าจะเป็นการวางหลักในเรื่องของคลิปเสียงไว้ได้เลยนะครับ
เพราะว่าเรื่องนี้เป็นการเอามาใช้เนี่ยทั้งหมด สี่พันห้าร้อย คลิปเนี่ยผมคัดมาร้อยกว่าคลิปนะครับ
เอามาใช้พิจารณาเนี่ยก็น่าจะหลายสิบคลิปเหมือนกันนะครับ
คนทั่วไปเนี่ยอาจจะคิดว่าคลิปเสียงเนี่ยนะครับอาจจะยอมรับไม่ได้หรือฟังไม่ได้
อะไรก็แล้วแต่แต่ในในคดีนี้นะครับ ศาลมองว่าเอาเรื่องการได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายก่อนนะครับ
คือปอทไปขอดึงจากครูปีชามาสารท่านมีคำพิพากษาเลยว่า
ถึงแม้ว่านะครับจะไม่ได้มีคำสั่งสารในการไปดูดคลิปเสียงออกมา
แต่ครูปีชาแล้วก็พยานนะครับเซ็นยินยอมในเอกสารให้ดูดคลิปมา
จึงเป็นคลิปที่ได้มาโดยชอบประกอบกับว่าตอนที่ผมถามค้านครูปีชาเนี่ย
รับจำนวนสี่คลิปด้วยกันนะครับคลิปที่สำคัญในวันที่สามวันที่หนึ่งที่สองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แล้วก็พัชริดาก็รับคลิปเสียงนะครับศาลก็เอามาประกอบในการ
เป็นดุลพินิจในการพิจารณาคดีนี้นะครับ
ตอนที่ถามแล้วรับเนี่ยคือการถามในศาลถูกไหมคะ
ตั้งแต่ตอนไต่สวนป่ะ ไต่สวนรับตั้งแต่ตอนไต่สวนแล้วครับ
คลิปที่ว่านี้ใช่ไหม เดี๋ยวนะครับครูปีชาปฏิเสธก่อนชั้นไต่สวน
แต่ว่าตัวพยานรับตัวเจ๊บ้าบินกับพัชริดา
รับคลิปเสียงในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง นะครับแต่ครูปรีชาเพิ่งจะมารับคลิปเสียงเนี่ย อ่า
ในชั้นพิจารณา คือคลิปเสียงไม่ว่าจะเป็นชั้นไต่สวนหรือว่าชั้นพิจารณาก็แล้วแต่
รวมทั้งหมดที่ทั้งครูปีชาและพยานครูปีชารับมีทั้งหมดกี่คลิป
ครูปีชาเนี่ยสี่คลิปนะครับแล้วก็พยานของครูไอ้ที่สำคัญพัชริดาเนี่ย
น่าจะเป็นคลิปหนึ่งนะครับแล้วก็ของรัตนาพรเนี่ย
มันก็จะไปโยงกับของครูปีชาเพราะเป็นการคุยกันหลายครั้งนะครับ
แล้วส่วนมันจะมีก้อนข้อมูลของพัชริดากับรัตนาพรอีกที่ศาลเอามาบอกว่า
น้ำหนักฟังได้คลิปนี้เพราะว่าออกมาจากโทรศัพท์ของเขานะครับ
เชื่อถือได้แล้วนอกจากคลิปที่รับกันแล้วเนี่ย
ศาลยังไปพูดถึงเรื่องคลิปอื่นที่มันไปคล้องกับเรื่องการสัญญาณการใช้โทรศัพท์ด้วย
กับกองปราบที่ไปหาข้อมูลต่างมานะครับ
แล้วก็คลิปเสียงเป็นการสนทนาพูดว่ากำลังจะไปรับลูกอ่า
ทุกอย่างเนี่ยมันถูกต้องตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์
แต่ครูปีชาไปให้การแล้วก็เบิกความอีกแบบหนึ่ง

ตกลงแล้วมีคลิปเสียงที่ใช้ในการพิจารณาเท่าที่เท่าที่เห็นสำนวนที่ออกมาเนี่ยนะคะ
พิจารณาทั้งหมดใช้กี่คลิปเสียงเพื่อ ร่วมพิจารณากับหลักฐานอื่น
ผมนำเสนอไปร้อยกว่าคลิปนะครับแต่ว่าคิดว่าศาลเอาคลิปที่มาใช้จริงนะครับ
น่าจะไม่เกินยี่สิบคลิปไม่เกินนะครับ
คลิปที่มันเป็นข่าวส่วนใหญ่ ใช่ครูทั้งหมดไหม
ก็ครูรับครับในชั้นศาลว่าครูเป็นคนพูด
คือทนายตั้มพอจะนึกออกใช่ไหมคือโครงร่างของคลิปมันจะมีอยู่
อาจจะสักไม่น่าจะเต็มสิบอันที่ใช้ที่ใช้กันในข่าวเสนอข่าว
แล้วที่บอกว่ายังใช้คำว่าเสียงเหมือนครูปีชาเสียงเหมือนครูปีชาเนี่ย
ใช่ทั้งหมดไหม
ผมจำไม่ได้ว่าที่มีเสนอข่าวเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่คลิปนะ
เดี๋ยวที่ฉันมาถามทีละเป้าเพราะมีทั้งคุยกับคนที่น่าจะเป็นภรรยา
คุยกับคนที่น่าจะเป็นแม่ค้าคุยกับคนที่น่าจะเป็นเพื่อนสนิท
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าไปดำเนินการอะไรกับตำรวจบ้าง
พวกนี้เดี๋ยวกลับมาถามว่าอันไหนที่ไม่ใช่เสียงคล้าย
แต่ใช่ตัวจริงสักครู่ค่ะ

เรื่องของคลิปที่ตอนนั้นยังเป็นคลิปเสียงเหมือน
คลิปเสียงคล้ายครูปีชาอยู่ใช่ไหมคะอาจารย์
อาจารย์ก็บอกไว้อย่างเมื่อสักครู่นี้ว่ามันร้อยต่อกัน

มันก็จะยากที่จะปฏิเสธเมื่อไปเทียบเคียงชื่อตัวละคร
วิธีการเรียกเนื้อหาที่พูด
เพราะฉะนั้นอันนี้น่าจะเป็นคดีหนึ่งที่ใช้
หมายถึงในช่วงปัจจุบันนี้ที่ใช้คลิปเสียงเยอะในการพิจารณาไหมคะ
น่าจะใช่เพราะว่าเพราะว่าผมบอกแล้วไงว่าถ้ามันต่อเนื่องกันยาวเนี่ย
คือคืออย่างที่ถามเมื่อกี้ว่าศาลใช้กี่คลิปนะ

เขาต้องดูทุกคลิปแต่ว่าคลิปไหนที่จะยกขึ้นมาเป็นประเด็นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
เพราะว่าถ้าฟังตอนใดตอนหนึ่งมันก็ไม่เป็นเรื่องราวที่ต่อเนื่อง

ฟังดูทุกเรื่องมันเป็นสตอรี่ที่ต่อกันชัด

เดี๋ยวมีคุยกับคุณบ้าบินเดี๋ยวมีคุยกับภรรยา
เดี๋ยวมีคุยกับตำรวจที่ราชบุรี
แล้วลองเรื่องทั้งหมดมันเป็นเรื่องเดียวกันหมด
มันเป็นเรื่องเดียวกันหมดมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ
อาจารย์จริงในวงการกฎหมายนี่เขาเขามองว่าคดีนี้ซับซ้อนไหมคะ

แต่ว่าเรื่องอัดเสียงมันมีคำพิพากษาดีกาอยู่
เรื่องหนึ่งฝ่ายหนึ่งอัดเสียงไว้ก็ยังใช้ได้
ใช้ได้มันไม่ใช่เป็นการได้มาโดยไม่ชอบ

อันนี้เนี่ยคือไม่ได้ต้องพิสูจน์แบบใช้เทคนิคเนื้อเสียงว่าเป็นของครู
เป็นของเจ๊คือไม่ได้ใช้เทคนิคเหล่านี้ในการพิสูจน์ในชั้นศาล
แค่เจ้าตัวยอมรับไม่ว่าจะยอมรับในชั้นไต่สวน
หรือว่าชั้นพิจารณาก็แล้วแต่ใช่ไหมคะ
แล้วก็แค่ยืนยันโดยหน่วยงานที่ได้มาว่าได้มาจากโทรศัพท์ซึ่งเป็นของเจ้าตัว
อันนี้ก็บอกแล้วว่าคลิปเสียงนี้ถูกนำมาใช้ได้เลยใช่ไหมคะ
มีอันไหนที่สามารถบอกเราได้บ้างว่า
อย่างเช่น มีมีผู้หญิงคนนึงโทรมาบอกว่าเนี่ยถูกหวยโอ๊ยไม่ถูก
อันนี้เอาไปใช้ครับแล้วก็เป็นคลิปสำคัญด้วยที่สารมาพิจารณาด้วยนะครับ
ที่ มีมีโทรไปนะครับถามว่าเนี่ยถูกหรือเปล่าอะไรเนี่ย
ข้างหน้าเขาบอกไม่ถูกข้างหน้ามันไม่ใช่ข้างหน้ามันสามสามเจ็ดอันนี้ก็เอาไปใช้
อันนี้รับทั้งครูและแม่ค้าหรือว่า

คือเวลารับเขารับว่าอะไรเขารับว่าใช่เสียงฉันเองหรือใช่ฉันพูดเอง
ใช่เสียงฉันเองแล้วก็ฉันก็เคยพูดแบบนี้

ก็ตามคลิปเสียงนะครับก็อันนี้เป็นเสียง
แล้วก็อันนี้ต้องมีที่มาของคลิปด้วยไหมว่าได้มาจากโทรศัพท์ใคร

เราสืบมาอยู่แล้วครับว่าเราได้รับตรงนี้มาจากไหนนะครับ
โดยเรามีเจ้าหน้าที่ปอทมามาสืบพยานนะครับ
แล้วก็มาบอกถึงว่าไอ้ข้อมูลต่างไอ้โปรแกรมที่ทางปอทเนี่ยได้มานะครับ
ที่ซื้อมาจากต่างประเทศแล้วก็หลายประเทศที่ ใช้เนี่ยนะครับ
แล้วก็เขาจะขายโปรแกรมเหล่านี้ให้กับหน่วยงานราชการเท่านั้นนะครับ
เอามาใช้แล้วก็มีความน่าเชื่อถือแค่ไหน

ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็แก้ไขได้มันจะเป็นก้อนข้อมูลแบบนี้

ออกมาแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เอามาวิเคราะห์ข้อมูลตามโปรแกรมที่เขามีนะครับ
อันนี้เอกชนทั่วไปจะไม่มีแน่นอนนะครับ
เพราะเป็นหน่วยงานของรัฐที่จะต้องได้มาแล้วก็ซื้อมา
ตกลงมีข้อโตแย้งเรื่องถูกตัดต่อเสียงไหมคะ?

ตัวจำฝ่ายโจทย์เนี่ยไม่ได้มาต่อสู้เรื่องว่าคลิปถูกตัดต่อเลย
มีในคำพิพากษาด้วยนะครับว่า
ตัวตัวโจทย์ไม่ได้มีการนำสืบถึงเรื่องว่าคลิปมีการตัดต่อหรือว่ามีอะไร

หรือว่าพูดแต่ว่าความหมายอีกแบบนึงแค่นี้เองนะครับ
เพราะฉะนั้นคลิปที่บอกว่ามีผู้หญิงโทรมาบอกว่าครูถูกหวยแล้วครูปฏิเสธ
อันนี้เจ้าตัวทั้งครูและแม่ค้ารับทั้งคู่ว่าใช่
ถูกต้องครับ อ่าต่อมาที่มันจะมาช่วงหลังนะคะที่เป็นคลิปเสียงที่เหมือนเป็นเสียงครูแล้วพูดกับภรรยาตัวเองว่าจริงๆมันไม่ใช่ของเราแต่ต้องทำให้มันเป็นของเรา
อันนี้เรียนสรุปความนะอันนี้ถูกใช้ไหม
อันนี้ผมใช้ด้วยนะครับตัวผมใช้นะครับแต่ไม่มีใครรับครูปีชาก็ไม่รับแล้วก็ไม่ยอมไม่ไม่ฟังด้วย
เพราะฉะนั้นอันนี้อันนี้ต้องบอกว่ายังยังไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นเสียงครู และหรือภรรยาครูเพราะฉะนั้นอันนี้ไม่ได้ถูกใช้ ครับ
คืออย่างนี้ครับ ครูปรีชาเนี่ยไม่ได้รับว่าอันนี้เป็นเสียงครูแล้วก็คุยกับใครนะครับแต่ดึงมาจากข้อมูลก้อนข้อมูลที่ปอทเนี่ยเอาออกมานะครับแต่ว่าศาลไม่ได้เอาคลิปนี้มาอยู่ในคำพิพากษาในวัน ที่ตัดสินด้วย ยังไง อ่าอ่า
แล้วมันมีคลิปไหนอีกที่สำคัญเพราะว่าจริงเรื่องมันเยอะมาก
มีคลิปที่ครูปีชาคุยกับพัชริดาในวันที่๔พฤศจิกาที่บอกว่าตัวเองสงสัยเราจะไม่ได้ถูกสงสัยว่าเขาจะยังไม่ได้ให้เรามาอะไรสักอย่างหนึ่งครับผมจำไม่ได้มันมีหลายคลิปจัดนะครับแต่ว่าพูดอย่างนี้ในธรรมนองว่าตัวครูนะครับยังไม่ได้ลอตเตอรี่มานะครับ
คือเหมือนปฏิเสธคือในเนื้อมันมันทำให้เห็นว่าตัวเองปฏิเสธว่าจริงลอตเตอรี่ไม่ใช่ของตัวเองและยังไม่ได้มาใช่ไหม
ออกแล้วแล้วเขาก็ตั้งข้อสันนิษฐานนะครับว่าตัวรัตนาพรเนี่ยไม่ได้ให้เขามาหรืออาจจะเอาไปขายให้คนอื่นหรืออาจจะเอาไปให้ลูกชายเอาไปแอบหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่ง
มันเป็นบทสนทนาที่นัวอยู่ว่าตกลงลอตเตอรี่อยู่ที่ใครกันแน
คือสรุปง่ายๆศาลเขามองว่าคลิปนี้ที่ออกมาเนี่ยครูปรีชาเนี่ยยังไม่ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองได้มาหรือเปล่า นะครับยังยังพูดกับนางทางโทรศัพท์เลยว่า เขาคงจะยังไม่ได้รับมาหรอกนะครับลอตเตอรี่
แล้วมีคลิปเสียงที่ที่เหมือนเป็นเสียงครูคุยกับเพื่อนผู้ชายอีกคนนึงไหมคะว่าไปดำเนินการอะไรกับเจ้าพนักงานอะไรยังไงบ้างใช้ไหม

แบบเหมือนไปติดต่อต้องให้ใครอ๋อ
อันนี้ผมนำ สืบนะครับว่า มีการจะให้สินบน นะครับแต่ว่าศาลไม่ได้มาพิจารณาแ ต่ว่าอีกคลิปหนึ่งคลิปที่ทางครูเนี่ยคุยกับตัวเสมียนประจำวันของโรงพัก กาญจนบุรีที่มีการเสนอให้หนึ่งล้านบาทอันนี้ตามคลิปนะครับ อันนี้เนี่ย ทาอะไรอะ อ่า อ่า อ่า งพยานที่เป็นตำรวจมายอมรับว่ามีการคุยกันแบบนี้จริง อืม คุณว่าคลิปไหน นะครับ
ถ้าสมมุติให้เรียงลำดับความสำคัญสามอันดับแรกคลิปคลิปเสียงไหนที่มีส่วนสำคัญที่สุดนอกเหนือจากพยานหลักฐานอื่นในศาลคะ
จริงแล้วถ้าคลิปที่มีความสำคัญนะครับผมผมไปมองอีกเหมือนกับที่ทางกองปราบมองนะครับ
กองปราบเนี่ยเขา มีการสืบสวนนะครับลงพื้นที่ไปนะครับแล้วก็สืบสวนดูว่าเนี่ยครูปรีชาเนี่ยไป วันที่สามสิบเอ็ดไปอยู่ที่ไหนยังไงนะครับ
โดยเอาข้อมูลการใช้โทรศัพท์นะครับว่าตัวครูปีชาอยู่ที่ไหนมาประกอบกับคลิปนะครับ
ก็เอ่อทางทางกองปราบเนี่ยเขาก็ไปได้ข้อมูลมานะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันที่ สามสิบเอ็ด ครูปรีชาเนี่ยออกจากเอ่อออกจากโรงเรียนมาประมาณสักสี่โมงเย็นนะครับ
แต่ครูปรีชาเนี่ยเขาเบิกความในศาลว่าเขาไปถึงตลาดเลซิตี้ตอนสี่โมงเย็นนะครับแต่แต่ทางพิจารณานะครับแล้วก็ในคลิปเสียงนะครับแล้วก็ข้อมูลการใช้โทรศัพท์เนี่ย
ซึ่งซึ่งไอ้คลิปที่ทนายบอกเนี่ยคือไม่ได้อยู่ในข่าวไหมคะ

ใช่ไหมเพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องลอตเตอรี่ใช่ไหมมันเป็นการใช้คุยเรื่องอื่น
จริงแล้วคืออันนี้มันเป็นความลับที่เราจะไปใช้ในศาลแล้วมันเป็นของทางกองปราบที่ทำมานะครับ
ก็เลยไม่ได้มีการมาพูดถึงตรงนี้เลยเอาไปใช้ในตอนชั้นศาลอย่างเดียวนะครับ
ก็ ทางทางครูปีชาเนี่ยออกจากโรงเรียนเนี่ยนะครับแล้วก็ไปที่โรงเรียนลูกใช้เวลาเดินทางยี่สิบนาทีมีการคุยโทรศัพท์ระหว่างทาง
ทางกองปราบเนี่ยเขาก็จะมีบอกเลยว่า กี่นาทีเนี่ยคุยอยู่ตรงนี้อยู่ตรงจุดนี้อยู่ตรงจุดนี้นะครับ
แล้วก็ระยะเวลามัน ยี่สิบ นาทีเป๊ะไปถึงโรงเรียน ไม่มีทางที่จะไปที่ตลาดเลซิตี้ได้เลย เพราะฉะนั้นเอ่อ
ทนายสิทธากำลังจะบอกว่าอันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดอันหนึ่งถ้าจะพูดถึงเรื่องคลิปเสียงแต่ไม่ใช่คลิปเสียงที่อยู่ในข่าวที่พูดเกี่ยวกับลอตเตอรี่ใดๆเลย
แต่จะบอกได้แค่ว่าอันนี้ทำให้รู้ว่าวันที่สามสิบเอ็ดที่อ้างว่าไปซื้อหวยเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วก็เป็นที่มาที่ยกฟ้องที่บอกว่า เรื่องที่เกิดขึ้นไม่ใช่วันที่สามสิบเอ็ดใช่ไหมงั้นโยง

เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอขออีกนิดนึงตกลงว่ากล้องวงจรปิดมีไหมอะ
กล้องวงจรปิดที่ทางบอกว่า
ไม่รู้ว่ามันมีกล้องวงจรปิดอยู่ตัวเดียวที่เห็นคนก้มเก็บใดก็แล้วแต่นะ
ที่เขาอ้างนะครับว่าจะมาใช้ในศาลออกกับสื่อพูดทุกช่องบอกว่าเห็นลุงก้มเก็บหรือทางป้าลาวัลก้มเก็บลอตเตอรี่นะครับ
บอกว่าจะไปใช้ในศาลทั้งตอนสืบชั้นไต่สวนมูลฟ้องและชั้นพิจารณาไม่มีครับ อ่า
อาจารย์ ดิฉันควรจะถามอะไรต่อคะเราควรจะรู้รายละเอียดคดีนี้เรื่องอะไรต่อคะ
มันเป็นสามร้อยหกสิบองศาว่าใครอยู่ที่ไหนแล้วมันจะบอกเวลาได้
อันนี้มันอันนี้มันใช้มาตั้งแต่คดีสมชายนิลภัยจิตแล้ว
จะรู้ว่าโทรศัพท์นี้อยู่ที่ไหนที่อยู่ที่ไหนและใครใช้อยู่ตรงไหนอันนี้รู้อยู่แล้ว
ปัญหาคดีนี้มันไม่ได้อยู่ตรงนี้หรอกไอ้ข้อเท็จจริงนี่ผมเฉยนะนะ
เพราะว่าเพราะว่าจริงๆมันก็ฟังอย่างนี้มาตั้งแต่ต้น แต่เราไม่ได้เราไม่ได้ฟันธงลงไปหรอก อ่า
ปัญหามันอยู่ตอนนี้ว่าคดีนี้จะเดินต่อไปอย่างไร
อาจารย์ก็ตั้งคำถามเหมือนรู้เลยว่าช่วงหน้าจะคุยกับใคร
เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับทนายวรยุทธ์สักครู่ค่ะ
คุยกับทนายครูปรีชานะคะทนายวรยุทธ์บุญวงศัยค่ะ

ทนายวรยุทธ์อุทธรณ์แน่ถูกไหมคะ

อุทธรณคดีวันนี้ไหมคะ

ครับครับก็คืออย่างนี้ครับ
ผมเพิ่งออกมาจากบ้านคุณครูแล้วก็ได้ปรึกษากับทางคุณครูว่า
ต่อสารอุทธรณ์ต่อไปครับ ค่ะ
แล้วจริงในการให้ความเห็นของทนายวรยุทธ์เองได้บอกครูไหมคะ
ว่าควรอุทธรณ์หรือว่าไม่ควรอุทธรณ์คะ
คือในส่วนของความเห็นผมก็คงต้องเอาคำพิพากษามาดูก่อนนะครับ
มาพินาดูก่อนครับ ค่ะ
มันจะมีอะไรใหม่ในในชั้นศาลอุทธรณ์ไหมคะ

ของการเรื่องของทางฝั่งคุณคุณลุงจรูนเนี่ยนะคะ

ซึ่งอันนี้ไม่ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับครูปีชาและทนายวรยุทธ์แล้วถูกไหมคะ
ขึ้นอยู่กับอำนาจสารพิจารณาอย่างเดียวเลยถูกไหมคะ
ก็มันก็ต้องต้องเกี่ยวข้องสิฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของในส่วนของคดีแพ่งนะฮะ

ต้องไปว่ากล่าวกันในเรื่องของแพ่งก็ต้องเป็นทนายชุดของแพ่งอีกชุดหนึ่งฮะ

ทนายวรยุทธ์ตกลงแล้วเนี่ยมันมีคลิปเสียงสำคัญสำคัญอยู่หลายคลิปทีเดียว
สรุปว่าบางคลิปเสียงเราเราบอกได้แล้วนะคะว่าเป็นของครูปรีชาถูกไหมคะ

เอางี้ทนายวรยุทธ์จากที่คำพิพากษาออกมาอันนี้เป็นไปตามที่คาดการไว้ไหมคะ
ผมในส่วนของคืออย่างนี้ครับคุณจอมขวั
เนื่องจากว่า ในส่วนของคำพิพากษานี่ผมอาจไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรไม่ได้นะฮะ
ฉันหมายถึงว่าทนายวรยุทธ์คาดการณ์ไว้ไหมเพราะว่าเราไม่ได้เราไม่ได้คุยกันมาระยะหนึ่งนะคะ
ทนายวรยุทธ์จะเห็นตอนสืบพยานในหลายหลายนัดใช่ไหมคะคือคาดการณ์เอาไว้ไหม
ไม่ได้หมายถึงว่าแพ้หรือชนะนะแต่คาดการณ์เอาไว้ไหมว่าเมื่อสืบกันแล้ว
ใช้หลักฐานทั้งหมดตั้งแต่ชั้นไต่สวนถึงชั้นพิจารณาแล้วออกมาประมาณนี้เนี่ย
กะเกณฑ์เอาไว้ประมาณนี้ไหมคะ ไม่ได้คาดการณ์อย่างนี้ฮะ
ครูรู้สึกยังไงบ้างคะครูครูบอกทนายวรยุทธ์ส่วนตัวไหม
ก็มีการพูดคุยกันส่วนตัวครับ อ่า นี่มีมีแล้ว
แล้วคุณรู้สึกไงคะ ก็เป็นเรื่อง
คุณครูก็ยังยืนยันความจริงของคุณครูอยู่
เพราะความจริงคือความจริงแล้วก็ก็ยังมีอาการปกติ
ครูและ ยังมีกำลังใจที่จะให้ สารสูงเป็นผู้พิจารณา อีกครั้งหนึ่งครับ
ทนายวรยุทธ์คิดว่าถ้าอุทธรณ์แล้วเนี่ย จะจะพลิกไหมคะ
เราก็คาดหวังอย่างนั้นนะครับว่าจะเปลี่ยนแปลงคำพิพากษาของสารชั้นต้นได้ครับ
แต่ว่าก็ต้องดูตอนนี้ต้องดูเอาคำพิพากษาของศาลมาดูก่อนนะครับ
ทนายวรยุทธ์ตอนที่ฟังคำพิพากษาดูแล้วเนี่ย กังวลไหมคะว่าจะ
ว่าจะโดนแบบอาจจะฟ้องกลับแจ้งความเท็จฟ้องเท็จเนี่ยกังวลไหมคะ

ทนายวรยุทธ์เวลาค่อนข้างกระชับยังไงขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี ครับขอบพระคุณมากครับ ครับ
ค่ะ อาจารย์ค่ะ คือสมมุติว่าทางฝั่งนู้นใช้ใช้
อุทธรณ์ ยืดเยื้อไหม ก็ยังมีปัญหาอยู่นะเพราะจริงๆก็หารับ

อย่างหนึ่งอย่างใดอย่างหนึ่งใช่ไหมซึ่งเฉพาะข้อหา รับของโจข้อหา
ข้อหาเก็บของยักยอกของตกเนี่ยมันต้องห้ามอุทธรณ์ใน
ปัญหาข้อที่จริงนะครับส่วนคดี

ข้อเท็จจริงได้และข้อกฎหมายได้ทีนี้

มันมีอยู่อย่างเดียวที่สารฟันข้อเท็จจริงลงไปแล้วว่าครูว่าคุณครู
ปรีชาไม่ใช่เจ้าของ

ถูกไหมเพราะคุณครูนี่คือข้อเท็จจริง

เพราะฉะนั้นต้องห้ามอุทธรณ์

ศาลก็ไม่ได้วินิจฉัยเรื่องลับของโจรเลย

ก็จะไปอุทธรณ์ในปัญหาเรื่องรับของโจรยังไง

คือหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นข้อหายักยอกของตก

ตัดทิ้งเลยตัดทิ้งเลย

มันอุทธรณ์ได้ในปัญหาข้อที่จริง
ทีนี้ข้อที่จริงมันมีอยู่เรื่องเดียว

ข้อที่จริงเป็นเป็นหรือไม่เป็นเจ้าของ

ต้องอุทธรณ์เรื่องเป็นหรือไม่เป็น

มันก็อาจจะอุทธรณ์ได้ในปัญหาคดี
คดีรับของโจร

สมมุติยื่นอุทธรณ์ไปสารท่านอาจจะไม่รับเหรอคะ?

คือถ้าสารวินิจฉัยไปว่า

สารไม่ได้พิพากษาเรื่องรับของโจรเลยนะ

คือตัดไปเรื่องอำนาจฟ้องอย่างเดียวว่าเขาไม่
เจ้าของกรรมสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์มาฟ้องแค่นั้นเลยครับ

สารวินิจฉัยข้อเท็จจริงว่าคุณไม่ได้เป็น

สารตัดสินแค่อินโทรยังไม่เข้าเนื้อที่

ใช่ครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ตัดสินไปถึงว่ามีการกระทำ

ต้องอุทธรณ์ให้ได้ว่าเป็นผู้เสียหายก่อน
เอาแล้วจะอุทธรณ์ยังไงอะคะ นั่นน่ะสิ

เขาหยิบข้อเท็จจริงมาว่าวันนั้นมันไม่เกิดเหตุ

คือสารอธิบายขนาดไหน

อยากจะแบบว่าให้ศาลตัดสินให้ละเอียดให้คลาย

นะครับเพราะคำพิพากษา เจ็ดสิบเอ็ด หน้าเนี่ย
ครบทุกอย่างที่เราได้นำเสนอไปนะครับ

จะรู้เลยว่าใครโกหกเรื่องอะไรยังไงบ้าง

สารพูดขนาดนั้นเลยเหรอคะ

ความหมายคือบอกเลยว่าอันนี้อะไรอย่างไร

อันนี้อ่าเออแล้วมีการ
ดูเนื้อเรื่องทั้งหมดนะถ้าเราจำได้เรื่องนี้อยู่อยู่ศาลก็บอก
อธิบายนิดหน่อยแต่ผมเข้าใจแล้วที่ผมเรียนคุณจอมขวัญวันนั้นว่าโอเคที่ศาลให้มีมูลเนี่ย
เนื่องจากว่าศาลต้องการให้เอาพยานหลักฐาน ทั้งสอง ฝ่าย รวมให้หมด
มารวมแค่เรื่องเดียวแล้วเรื่องนี้จึงเขียน
ยักยอกของตกไปเขียนคำพิพากษาตั้งเจ็ดสิบเอ็ดหน้า
ไม่ธรรมดาหรอกครับเพราะขณะนี้เท่ากับสารฟันข้อเท็จจริงตามนี้
แล้วคดีอื่นก็จะตามมาอย่างคดีแพ่งอย่างท่านทนายวรยุทธ์บอก
เป็นเรื่องของทนายในคดีแพ่งเพราะว่าก็ผมพูดอยู่เนี่ย
คดีแพ่งเกี่ยวเนื่องคดีอาญาว่าคุณยักยอกหรือไม่ยักยอก
พอคดีอาญายกคดีแพ่งมันแทบจะจบไปโดยอัตโนมัติ
และการอายัดเอาไว้มันก็ต้องหายไปเมื่อคำพิพากษาสารชั้นต้นยกฟ้อง
นี่หลักในวิแพ่งการคุ้มครองชั่วคราว
ส่วนในคดีอื่นที่ตามมาในแผนกับท่านผู้การอะไร
มันก็จะตามกันมาเป็นพลวน
กำลังจะถามอันนี้ค่ะอาจารย์ขอแปะอีกนิดนึง
อาจารย์เคยบอกไว้ว่าการพิจารณาคดีนี้ต้องต้องรอบครอบมาก
เพราะว่ามันมีความพลิกไปพลิกมาตอนภาคเจ็ดแบบนึง

ครับอันนั้นเป็นการชี้ให้เห็นที่ผมเคยบอกว่า
มาตรฐานการสอบสวนจะเสียหายนะ
ถ้าภาคเจ็ดสอบออกมาแล้วเป็นอีกเรื่อง
ตำรวจด้วยกันสอบสองอันทำไมไม่เหมือนกัน

แล้วท่านผอบตรก็ออกมาฟันทงชัดเจนว่า
ฉันสอบอย่างนี้แล้วทำไมภาคเจ็ดสอบอีกทางหนึ่งใช่
ในคำพิพากษาละเอียดขนาดลงหน่วยงาน
จังหวะไหมว่าตอนไหนเป็นของใครทำ

เหมือนกับที่เป็นข่าวออกมาเนี่ยเราได้นำเสนอเข้าสู่ศาลไปนะครับ
คำพิพากษาเนี่ยท่านได้มีการพูดถึง
แม้แต่ผู้การสุทธิก็ได้มีการพูดถึงนะครับ

ที่มีการบอกให้พนักงานสอบสวนเนี่ยมานะครับ
มาแล้วก็มีการบอกให้เกลาให้กลม
ไปทำมาให้มันคล้องกันพยานแต่ละปาก

เขาเป็นพยานโจทย์นะครับรับกับผมในศาลว่า
ได้มีการแก้ไขคำให้การของครูปีชา

สารก็เอาตรงนี้มามาบอกว่า

พนักงานสอบสวนคนนี้คงที่จะไม่กล้าที่จะเบิกความให้เป็น

แล้วก็ยังมีการได้พูดถึงเรื่องภาคเจ็ดด้วย

ได้เอางี้คือคุณรู้รายละเอียด

มีอะไรที่เราควรจะรู้วันนี้เลย
ควรจะรู้วันนี้เลยเหรอ ใช่

ก็ลุงจรูนชนะคดีแล้ว

สรุปว่าไม่สามารถ

วันที่สามสิบเอ็ด ครูไม่ได้ไปตลาด

ครับคำพิพากษาระบุมาชัดเจนเลยว่า
วันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยครูปีชาเนี่ยไม่ได้ไปตลาดเลซิตี้

ช่วงเวลาที่เขาให้การเนี่ยไม่

หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็คือการใช้โทรศัพท์

ครูปีชาเจ๊บ้าบินพัชริดา
หรือเจ๊กุ้งที่เป็นพนักงานศาลเนี่ย

อยู่ที่เสาของตลาดเลซิตี้

มีการกดเงินด้วย

จิรายุทธ์เป็นพนักงานสวนเคยบอกว่า

มีความพยายามในการติดสินบน

แต่มีการเขียนว่า
ที่เจ้าพนักงานมายอมรับว่ามีการให้เปลี่ยน

ใช่ไหมที่คุณเล่าไปเมื่อสักครู่นี้
การถึงก็จะบอกว่าเป็นติดสินบน

สำนวนหลายครั้งเพื่อ ให้สอดคล้องต้องกัน อ่า

และหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ

หรือว่าสืบกันในศาลไหมว่า

มีครับก็คือศาลเนี่ยท่านได้บอกเลยว่า
คำพิพากษาได้ระบุเลยว่าการที่กองปราบเอาสำนวนจากภาคเจ็ดมา
เพราะว่ามันมีปัญหาที่ภาคเจ็ดนะครับในตอนนั้นในเรื่องการทำสำนวนที่กาญจนบุรี
เขาถึงดึงมาที่กองปราบแล้วกองปราบก็รับคดีมาเนี่ย
เป็นเพราะว่าตอนนั้นมันมีข้อสงสัยในเรื่องความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับ
แล้วก็รับคดีมาโดยชอบนะครับจริงต้องขอบคุณกองปราบมากนะครับ
ที่หาพยานหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยสามารถที่จะให้ทุกอย่างเนี่ยมัน
มันแดงได้นะครับให้มันกระจ่างได้นะครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะในการสืบกันในศาลเนี่ย
คือมีการพูดถึงตัวละครอื่นนะคะที่เข้ามาร่วมหลังจากที่ตัดสินใจ
เช่นมีการพูดถึงคุณแผนไหมว่ามีตัวตนจริงไหม
แต่ว่าศาลท่านจะไปเน้นแค่พัชริดารัตนาพรแล้วก็ครูปีชา
พัชดาตัดทิ้งไปเพราะว่าเบิกความแล้วว่าไม่เห็นว่าเป็นเลขอะไร

แต่ว่าสารไปดูความน่าเชื่อถือของรัตนาพรกับครูปีชาว่า

แต่ว่าท้ายที่สุดก็คือขัดกับหลักทางวิทยาศาสตร์ การใช้โทรศัพท์ไม่ตรงกัน

เท่านั้นเองแหละ ว่าวันนี้ครูปรีชาพิสูจน์ไม่ได้ว่า

อืม คุณอยากพูดอีกดิฉันทราบ

หมดเวลาของรายการวันนี้ขอบคุณท่านอาจารย์ปรเมศและทนายสิทธาค่ะ

เดี๋ยวดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะกับไทยรัฐนิวส์โชว์ค่ะ
คุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนรออยู่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ